แล้วก็เก็บ ลอตเตอรี่มัน
ว่าไงลูก โห ตรงนี้ก็ได้อยู่อะ
แม่ถูกหกสิบบาทลูก โอ้

โมงอะเก้าโมงเช้าช่องเก้าอะ
หกโมงเช้าช่องเก้า พ่อเป็นตัวพ่อเอง พ่อไม่มีวันเปลี่ยน ดังนั้นถ้าลูกอยากจะฆ่าพ่อ ฆ่าเลย ลูกค้า
ลูกค้ามากินบ่อยครับ ลูกค้าคนสนิทคน
สำคัญเลยใช่ไหม อีกรอบ ค่ะขอบคุณค่ะหนูก็ซื้อกับคนเดิมนี่แหละแล้วคนมันก็หาให้ได้นะอยู่กันตั้งนานไม่เคยเข้ามา เต้เต้พิมพ์ข่าวนะ เออ ครับ

ทำไมชื่อว่ารักเล่ล่ะ เมื่อก่อนเป็นก๋วยเตี๋ยวรถเล่หกโมงเช้าใช่ไหมคะ ประมาณเนี้ยครับ ไม่ เริ่มตั้งแต่ตีห้า และต้นอ่อนนะ เอ๊ะ ต้น อ่อนนะ

เลขที่ได้มานี่กี่ตัวสองตัวหรือ

สี่ ไปบอกพี่ชาย เหรอโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วมัน หาได้ด้วยเหรอพี่
เขาหาจนได้ทั่วไง เขาหาให้ได้เลยอะ บอกพี่ชายพี่ชายก็ดันไปซื้อสี่ห้าหก อ๋อ
เห็นเลขมันสวยเลยเอาเรียงเราบอกห้าหกสี่แต่ดันไปซื้อสี่ห้าหก
ถูกโต๊ะสามสิบบาทหรือห้าสิบบาทไม่รู้ บอกหลานสาว หลานสาวบอกคนอื่นห้าหกสี่
แต่ตัวเองไปซื้อหกห้าสี่เราถูกโต๊ะแล้วก็ได้เกือบเป็นแสนอะ
แต่ว่าเขาถูกไอ้ไอ้ไอ้นี่ด้วยวันเกิดเขาหนึ่งห้า
วันนี้ก็เกือบจะซื้อหนึ่งห้าเหมือนกันเพราะว่ามันพาแม่ไปเปลี่ยน เอ ที เอ็ม
ไอ้เลขหกตัวนะเมื่อก่อนใช้สี่ตัว นี่เปลี่ยนเป็นหกตัว นี่บัตรคิวที่สิบห้า
ก็นึกในใจ ไม่เอาเว้ย ซื้อจะไปซื้อที่ใครเพราะว่าเป็นหนี้เพื่อนอยู่ พรุ่งนี้ดูข้าวเลยนะ
สองงวดไม่ได้จ่ายมันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่กล้าซื้อกลัวมันจะบ่นเอา
กัน เขาก็เลยหามาให้ ค่ะ ค่ะ
เขามาขายประจำเพราะว่าช่วงเที่ยงช่วงบ่ายลูกค้าเยอะๆที่ร้านนะคะ
ก็บ้านเลขที่น้าชายค่ะ น้าชายอยู่ติด อ๋อ
กันเนี่ยค่ะ เหรอทำไมถึงไปเน้นบ้านเลขที่เขา
ฝันว่ามีคนมาให้เลขให้อะไรอย่างเงี้ย

อ๋อแล้วแล้วตัวตัวเขาซื้อไหมฮะ

นี่ก็ถูก อ๋อเหรอ ครับโอ้แต่แต่นั่นก็คือถูกเล็กๆ นี่ก็ถูกค่ะ
น้อยๆ ค่ะเล็กๆน้อยๆค่ะ ถูกเยอะจ้ะน้องสาวถูกเยอะ เคยเคยถูกรางวัลที่หนึ่งมั้ย ไม่เคยค่ะ ครั้งแรก
ผมอาจจะถูกสองตัวเลยแต่ว่านานมากสองตัวสาม
ตัวนาน นานแล้ว ครับ เห็นว่าที่ร้านนี่

หมู่อะไรครับตรงเนี้ย อืม หมู่สิบเอ็ดค่ะ แล้วมีความรู้สึกไง

ตอนแรกพอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งทำไงฮะ ก็

พอพอเขาวิ่งมาหาก็กอดเขาร้องไห้
เห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องเอ่อความเป็นอยู่อ๋อ

เมื่อก่อนขายของอยู่สี่แยกห้วยต้นโพก็โดนไล่ที่
ก็ไปอยู่บ้านพี่สาวที่ขอนแก่นก็
เป็นแผลติดเชื้อที่ขาก็เกือบจะโดนตัดขาเหมือนกันก็ลำบากเยอะ

ถ้าขายของพวกนี้ก็ขายอยู่แค่วันพุธวันเดียว

อ๋อ ครับ ค่ะมันเดินทุกอย่างเลย ก๋วยเตี๋ยวชาม
ยี่สิบ ก็ยังถูกอยู่ถือว่า
แล้วเอ่อเราจะใช้เงินยังไงครับ

ก็เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่าง

พอเพียง เหมือนเดิม ครับ พอไหม โอเค